กรคำประกอบสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ
จังหวัดนครสวรรค์ในฐานะสมาชิกรัฐสภา

หลักการที่สำคัญในการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ท่านประธานก็คงจะทราบเหมือนผมทราบนี่แหละ
และก็ได้ยืนยันโดยสารลำนูน
ที่เพิ่งจะตอบวินิจฉัยกลับมาเมื่อไม่กี่วันมานี้
ว่าอำนาจการสถาปนารัฐมนูลเป็นของประชาชนครับท่านประธาน

อำนาจการสถาปนารัฐมนูลฉบับใหม่เป็นของประชาชน
พูดอย่างนี้มาตั้งแต่ปีสองห้าแล้วครับ
ไม่ใช่เพิ่งจะมาพูดกันในวันนี้นะครับ
อำนาจการสถาปนารัฐธรรมนูล
ออกเสียงประชามติเสียก่อนว่าควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
อันนี้เป็นคำวินิจฉัยเมื่อเร็วนี้

วินิจฉัยแม้จะมีสิบเอ็ดหน้า
แต่มันก็มาสรุปกันในช่วงสุดท้ายของหน้าที่สิบ

เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่รับฟังทางบ้านเนี่ยได้รับทราบด้วยนะครับ
เพราะเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุด นี่คือบทสรุปของการวิคำวินิจฉัยทั้ง สิบเอ็ด หน้า
การจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่ด้วยวิธีการร่างรัฐธรรมนูลแก้ไขเพิ่มเติมให้มีหมวด สิบห้าทับหนึ่ง
ย่อมมีผลเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้า
อันเป็นการแก้ไขหลักการสำคัญ ที่ผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญดั้งเดิม
ต้องการปกป้องคุ้มครองไว้ หากรัฐสภาต้องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ต้องจัดให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารำนูนออกเสียงประชามติเสียก่อน
ว่าสมควรมีรัฐมนูลฉบับใหม่หรือไม่ สิ่งที่พวกเรา พิจารณากันอยู่ในขณะนี้
โต้เถียงกันอยู่ในขณะนี้ก็มีคำหนึ่งก็คือ
คำว่าต้องออกเสียงประชามติเสียก่อน เสียก่อนอะไรครับ
เราถาม ศาลรัฐธรรมนูญไปว่าอะไรครับเราถามเพื่อให้วินิจฉัยอำนาจหน้าที่ของรัฐสภา
คำว่าเสียก่อนก็คือ ตอบสิ่งที่เราขอให้ท่านวินิจฉัยนั่นแหละครับ
คือวินิจฉัยว่า รัฐสภามีอำนาจหน้าที่ที่จะทำเช่นนี้หรือไม่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนหน้าที่เราจะลงในวาระที่สามนะครับลงมติในวาระที่สามเนี่ยท่านประธานครับ
แปลว่า เรายังไม่มีมติ เป็นเด็ดขาดที่จะขอให้ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตาม สิบห้าทับหนึ่ง
เพราะเพิ่งจะผ่านวาระหนึ่งวาระสองเมื่อยังไม่ผ่านวาระสาม เราสามารถชะลอได้ครับ
การชะลอนั้น รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก วงเล็บห้า เขียนไว้เพียงว่า
เมื่อพิจารณาวาระสองเสร็จสิ้นให้รอไว้สิบห้าวัน
เมื่อพ้นกำหนดแล้วให้รัฐสภาพิจารณาในวาระสามต่อไป
คำว่าพิจารณาในวาระสองสามต่อไปไม่ได้กำหนด
เวลาว่านานแค่ไหน
เราอาจจะทำประชามติในช่วงนี้ได้

ซึ่งน่าจะผ่านภายในวันนี้พรุ่งนี้

ซึ่งเป็นวันที่ถัดจากประกาศในราชกิจจานุเบกษา

จะขอให้ทางท่านประธานได้ส่งให้กกตทำประชามติตามพระราชบัญญัติที่จะมีขึ้นใหม่
เพื่อสอบถามประชาชนตามที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยนี่แหละครับ
โดยคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญเนี่ย
ชัดเจนผมว่าใครอ่านก็จะชัดเจนว่า
เสียก่อนอะไรเสียก่อนลงวาระสามนี่แหละครับ
หรือเสียก่อนที่รัฐสภาเราจะมีมติเด็ดขาด
มติเด็ดขาดก็คือมติในวาระสามที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับ
หรือทั้งฉบับหรือฉบับใหม่สร้างลำนูลฉบับใหม่ขึ้น
จะทำได้ก็ต่อเมื่อต้องไปถามผู้ทรงอำนาจ
ผู้สถาปนาลำนูนได้เท่านั้นนะครับ
คือการทำประชามติก่อนที่เราจะลงมติวาระสาม
เพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยกับเพื่อนสมาชิก
ไม่ว่าจะเป็นทางประชาธิปัตย์นะครับซึ่งขอให้เลื่อนไปก่อน
หรือแม้แต่ท่านชนน่านนะครับซึ่งก็เห็นคล้ายคลึงก็คือว่า
อย่าไปคว่ำครับการคว่ำเนี่ยท่านลองนึกดูนะครับ
ท่านอยู่สภามานานกับผมเยอะผมมาสองหกท่านมาหนึ่งสองครับท่านครับ
เราไม่เคยมีหรอกครับที่เราผ่านวาระหนึ่งวาระสอง
แล้วเรามาคว่ำความคิดเห็นของพวกเรากันเองในวาระที่สามมันไม่มีหรอกครับ
อยู่จะมาบอกว่าเรามาคว่ำยติของเราเถอะ
หรือเรามาลงมติเพื่อไม่ให้มีการลงมติเถอะ
มันอะไรกันครับท่านประธานมันไม่สง่างามนะครับ
วิธีการที่จะพอที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจ
แล้วก็เกิดความสง่างามกับพวกเราก็คือว่า

จะโดยข้อบังคับการประชุมก็ดีซึ่งก็มีอยู่แล้วครับ
เรามีสามารถที่จะเลื่อนได้ตามข้อบังคับการประชุมถึงสองข้อด้วยกัน
หรือเราอาจจะเลื่อนการลงมติไปโดยอ้างเหตุผลว่า
เพื่อสอบถามตามที่เพื่อนสมาชิกจากพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวเมื่อ
กรุณาอภิปรายว่า
ถามไปที่ศาลรัฐธรรมนูญในอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาเรานะครับว่าทำได้หรือไม่
ซึ่งก็สามารถที่จะอ้างเป็นเหตุผลได้อยู่แล้วนะครับ
เราเลื่อนไปก่อนครับแล้วในขณะที่เราเลื่อน

รัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบหกวงเล็บห้า
ไม่ได้กำหนดระยะเวลาไว้ครับเพียงแต่ว่า
เมื่อพ้นกำหนดเวลาสิบห้าวัน จากการพิจารณาวาระสองแล้วเนี่ย
เมื่อพ้นกำหนดแล้วให้รัฐสภาพิจารณาในวาระสามต่อไปได้นะฮะ
คือต่อไปหรือต่อไปได้เนี่ยก็ทำนองเดียวกันว่า
ต้อง วักไว้สิบห้าวัน เกินสิบห้าวันเท่าไหร่ก็ไม่ได้ว่านะครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาที่เรากำลังรอคำวินิจฉัยก็ดี
หรือเราเลื่อนระเบียบวาระไปก็ดีครับท่านประธานครับ
เรามียติ ถามให้กรกตถามพี่น้องประชาชน
ลงประชามติกันเลยครับหลังจากที่พระบัญญัติประชามติเรา
ผ่านรัฐสภานะครับผ่านรัฐสภาแล้ว
มี สามารถใช้ได้ในวันรุ่งขึ้นหลังจากประกาศในราชกิจจาเลยครับ
เราก็ทำเรื่องไปให้ เสนอยติโดยผม
อยากกลับเรียนท่านประธานว่าถ้าพระรำยัติออกวันไหนนะครับ
คือประกาศใช้ใน ราชกิจจาวันไหนผมและคณะจะยื่นยติ
เพื่อขอให้ท่านประธาน ถามประชามติจากพี่น้องประชาชน
ทันทีเลยครับ ให้มีการถามประชาชนเลยว่า
ท่านต้องการรัฐมนูลฉบับใหม่หรือไม่นะครับ
คือหนึ่ง หากรัฐสภาต้องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ต้องจัดให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญออกเสียงประชามติเสียก่อน
ท่านเห็นไหมครับคำว่าเสียก่อนไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลยครับ
เสียก่อนที่รัฐสภาจะมี มติเด็ดขาดให้ ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ก็คือก่อนที่จะลงวาระสามนี่แหละครับอันนี้ถูกต้องเลยนะครับยังไงก็ถูกต้อง
คือไม่ต้องไปคิดมากคิดตีความเรื่องนั้นเรื่องนี้
คำว่าเสียก่อนนี่ก็คือก่อนที่รัฐสภาจะมีมติให้ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั่นเอง
เพราะเราสอบถามท่านไปนะครับ เราสอบถามศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่า
เรามีอำนาจที่จะทำได้หรือไม่ท่านก็ตอบมาอย่างนี้
เพราะฉะนั้นคำว่าเสียก่อนเนี่ยชัดเจนครับท่านประธานก็คือ
ก่อนที่ รัฐสภาจะมีมติเป็นเด็ดขาด ที่จะให้ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
นั่นก็คือก่อนลงวาระสามเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการ ผ่านรัฐผ่าน พระราชบัญญัติประชามติ
ซึ่งเรากำลังจะผ่านกันวันนี้พรุ่งนี้ครับ มีผลบังคับใช้เมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันรุ่งขึ้นเลยเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะยื่นยติให้ท่านประธานนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นทางออกของประเทศไทย
เป็นทางออกที่ พี่น้องประชาชนจะพึงพอใจท่านประธานที่เคารพครับ
สิ่งที่เรากำลังพิจารณาอยู่ในขณะนี้ต้องคำนึงถึงสองส่วนด้วยกัน
ส่วนที่หนึ่งก็คือถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
ถ้าทำอย่างผมว่าคือเลื่อนระเบียบวาระไปก่อนแล้วก็ทำประชามติ
แล้วก็ถึงกลับมา ลงมติในวาระสามซึ่งผมเชื่อมั่นว่า
เสียงจากพี่น้องประชาชนผู้ทรงอำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญเท่านั้นล่ะครับ
เมื่อออกมาอย่างไร รัฐสภาไม่ขัดข้องเลยครับ
ที่จะลงมติในวาระที่สามตามเสียงของพี่น้องประชาชน
ที่ต้องการสถาปนารัฐมนูลฉบับใหม่หรือไม่
เราก็จะลงตามเสียงประชามติอยู่แล้วครับ
ไม่มีใครหรอกครับที่จะกล้าฝ่าฝืนมติของ ประชาชน
มติอันเป็นเสียงสวรรค์ของการจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่
คือผู้สถาปนารับนูลไม่มีใครล่ะครับ
เพราะฉะนั้นมันจะสอดคล้องหมดท่านประธานจะเห็นภาพ
มันจะสอดคล้องหมดครับหนึ่งไม่มีผิดเลยครับ
แล้วสองเนี่ย ที่ผมบอกไปแล้วว่าส่วนของการถูกกฎหมายเนี่ยจะถูกแน่นอน
แต่ส่วนของ สิ่งที่เราเรียกว่าถูกทางการเมืองหรือไม่
คือถูกตามความรู้สึกนึกคิด ความ ความคาดหวังของพี่น้องประชาชน
ที่มองรัฐสภาอย่างไรนี่คือสิ่งที่สำคัญครับท่านประธาน
ถ้าเราคว่ำวันนี้ ท่านประธานครับประชาชนเขาจะคิดยังไงกับพวกเราครับ
ประชาชนเขาคงไม่มีความเชื่อถือรัฐสภาอีกต่อไป
เราผ่านวาระที่หนึ่งผ่านวาระที่สองท่านประธาน

แล้วอยู่อยู่วาระที่สามเราคว่ำ ดูไม่ดีเลยครับท่านประธาน
ไม่สง่างามแล้วก็ไม่เคยมีระเบียบปฏิบัติหรือทำกันมาในสภามาก่อนเลยครับ
ผ่านวาระหนึ่งผ่านวาระสองแล้วมาคว่ำกันเองในวาระที่สามนะครับ
โดยเฉพาะกฎหมายที่สำคัญคือกฎหมายการแก้ไขลำนูนท่านประธานครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่เราอยากจะเห็นพี่น้องประชาชนมีความสุข
มีความชื่นใจที่จะได้ทำรัฐมนูญฉบับใหม่
ผมคิดว่าทางออกที่กับผมได้กราบเรียนท่านประธานนี้แล้วนะครับ
จะเป็นทางออกที่สวยงามและสง่างามที่สุดครับขอบพระคุณครับ
ครับเป็นนี่ก็เป็นอีกข้อเสนอหนึ่งนะครับในการ ในการแก้ปัญหาของบ้านเมืองครับ